ตั้งแต่ตอนนี้แหละ เพราะว่า

มันบอกโทรศัพท์ไม่มีเงินลุงมีโทรศัพท์ไหม
อืม

มันบอกโทรศัพท์ไม่มีเงินลุงมีโทร

ขายของ อ่า

หน่อย มันก็โทร

พอนั่นเสร็จ

ประมาณหนึ่งร้อย

มั้ง เนี่ย ฮะ รู้ว่า

อืม

อ๋อ คนรุ่น

สั้นขาสักลาย
แค่นั้นนะ